อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ
นนทบุรีคุณผู้ชมเขามีการ

แต่ฝั่งหนึ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นดารานักแสดงนักร้องต่างนี่แหละนะฮะ
ก็ไปก่อเหตุชนกันแต่ตกลงไม่ได้
ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลก็ไม่ให้ตรวจนะฮะ
แล้วก็มีโทรศัพท์ไปหาพ่อพ่อก็บอกว่าเป็นทหารยศใหญ่มากเลยนะ
อย่ามาทำกับลูกผมถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวผมจะย้ายทั้งโรงพักเลยนะ

ระหว่างตำรวจกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง

ถึงบอกทำดีๆแม่ผมหน่อย

คนที่โดนกดลงไปนี่เป็นคนขับรถไปชนกับคู่กรณี

คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่รถชนกันเนี่ย

เกิดตั้งแต่ตีห้าแต่เนี่ยค่ะเจรจากันอยู่จนฟ้าสว่างแบบนี้

แล้วแม่ก็เหมือนกับไม่ยอมให้ลูกเนี่ยเป่าตรวจระดับแอลกอฮอล
แล้วก็พยายามที่จะห้ามไม่ให้ตำรวจพาลูกชายไปโรงพักครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้ตำรวจสพรัฐนาธิเบสเองก็เข้าไปตรวจสอบ
จริงมันเป็นเหตุการณ์รถชนกันใต้ทางด่วนที่วัดบัวขวัญ
นะฮะย่านนทบุรีนะฮะทั้งสองฝ่ายเคลียร์ไม่ได้
ตั้งแต่ตีห้านะเถียงกันไปเถียงกันมาครับนะฮะ
สภาพด้านหน้าก็พังเสียหายเล็กน้อยส่วนอีกคันนั้นเป็นกระบะ
เชฟโรเล็ตสีขาวสภาพด้านหน้าก็มีรอยเฉียวชน
แล้วก็ป้ายทะเบียนหลุดนะครับนายจตุพรพุทธโกสัย
เป็นเจ้าของกระบะที่ถูกชนบอกว่าก็ตอนตีห้าเนี่ย
ขับรถมาจะเลี้ยวเข้าร้านขายของที่อยู่ใต้ทางด่วน
ชนเขาด้านหน้ารถเขาเลยนะก็ลงไปถามแต่ว่าคนขับ
เหมือนคนเมานะท่าทางฮึดฮัดฟัดเหวี่ยงไม่ยอมลงจากรถ
ไม่ยอมมาคุยกันนะตนเองก็อะท่าไม่ดีแล้วโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
พอตำรวจมาถึงคนขับก็ไม่ยอมลงมาครับนั่งอยู่แต่ในรถ
แล้วก็ยื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งให้ตำรวจ แล้วปลายสาย
บอกว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อของผู้ชายคนนั้นนะฮะนี่ผมเป็นทหารยศพลเอกนะ
ปล่อยตัวลูกผมถ้าไม่อยากถ้าไม่ปล่อยเนี่ยนะเดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพัก
อันนี้ผู้ชายที่ปลายสายพูดมากับตำรวจที่รับสายไปนะฮะ
ต่อมาก็มีผู้หญิงคนในภาพเมื่อสักครู่นะฮะขับรถมา
แล้วบอกว่าดิฉันเป็นแม่ของผู้ชายคนนี้ขอร้องตำรวจไม่ให้เป่า
ไม่ให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอลกับลูกชายตำรวจก็พยายามเจรจาอย่างนุ่มนวลแล้วนะครับ
แต่ว่าคุณแม่เองก็ไม่ยอมให้เป่าโต้เถียงกันหลายชั่วโมงครับ
ปฏิเสธไม่ยอมจะไปโรงพักด้วยครับนะฮะตำรวจเห็นว่าโอ้มันนานเกินไปแล้วครับ
ตั้งแต่ตีห้ายันฟ้าสางเนี่ยฮะเดี๋ยวคนร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ขับรถชนเนี่ยจะขับรถหนีไป
ก็เลยตัดสินใจครับดึงตัวออกมาขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถสายตรวจไปแล้วกัน
ไปโรงพักแต่ว่าสองแม่ลูกก็พยายามขัดขืนจนปรากฏภาพที่เห็นในคลิปนี่แหละ
ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแบบนี้ทั้งคุณลูกคุณแม่เนี่ยนะฮะตำรวจก็เลยตัดสินใจ
ใส่กุญแจมือกดลงกับพื้นเลยแล้วก็นำขึ้นรถสายตรวจไปโรงพัก
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับนะตรวจไปตรวจมาก็นั่นแหละฮะ
สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็โดนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
มาทราบภายหลังว่าผู้ชายที่ขับรถนั้นเขาบอกว่าเป็นดารานักร้อง
นะวงแวมนะฮะนะวัยรุ่นอาจจะรู้จักกันดีแหละครับ
นะฮะเดี๋ยวก็คงจะได้ฟังคำชี้แจงจากทางด้านของผู้ชายในภาพนี้ต่อไปว่ามันที่มาที่ไปยังไงนะฮะ